จะมีกิจกรรมประจำของผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาล
คือเขาจะมีการตั้งฉายาฉายารัฐบาลฉายานายกฉายารัฐมนตรี
คล้ายข่าวบันเทิงอะต้องมีทุกปี อะไรแบบนั้น
ที่มีต่อคณะทำงานรัฐบาลชุดนี้
โดยปราศจากอคติ
ดิฉันขอเน้นคำนี้ไว้
ปราศจากอคตินะคะ
เราไปเริ่มกันที่ฉายารัฐบาลชุดเนียนก่อนเลยดีไหมคะ ค่ะ
ฉายารัฐบาลชุดนี้ได้แก่ ได้แก่

แต่ว่าอันนี้ดอเด็กหายไปเหลือแค่เบริกู้
กู้ที่แปลว่ากู้ยืมนั่นเอง
คือเปรียบเปลยการทำงานของรัฐบาลนะคะว่าต้องกรอบกู้วิกฤต
กู้ยืมกรอบกู้มาด้วยกันได้
กรอบกู้วิกฤตสถานการณ์ทั้งเรื่องโควิด สิบเก้า กู้ชีวิตคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัย
ถึงแม้จะกลับสู่ภาวะปกติยังไม่ได้แต่ก็ดีกว่าหลายประเทศ
แม้จะไม่ถึงขั้น very good คือดีมากก็ตาม
ขณะเดียวกันผลพวงจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาปากท้อง
ก็ทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์มาบรรเทาปัญหา
ก็เลยเป็น very กู้ กู้ทั้งชีวิต กู้ทั้งวิกฤต แล้วก็กู้ทั้งเงินด้วย
อยากฟังฉายานายกหรือยังคะ ยัง

แต่เอาคือเป็นเรื่องของรัฐบาลเนาะเป็นเรื่องโดยรวมใช่ไหม
อันนี้คือโดยรวมนี่คือฉายารัฐบาลทั้งคณะ ทั้งคณะอะไรบุคคลกันไหม อ๋อ อ่าฟัง
ฉายาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แก่

คือยาดองเนี่ยคือล้อคำยาดองคือโด่ไม่รู้ล้ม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
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ฉายาว่าป้อมไม่รู้โรย
เออเก๋ไหมล้อจากบานไม่รู้โรยนะคะ
คือเขาบอกว่าด้วยภาพลักษณ์ของพี่ใหญ่สามปอนในวัยเจ็ดสิบห้าปี
ยังคงทำหน้าที่รองนายกเคียงข้างน้องๆได้
แผ่บารมีควบเก้าอี้หัวหน้าพักพลังประชารัฐไปอีก
เป็นแก่นำรัฐบาลเวริกู้
เปรียบเสมือนกับดอกไม้ที่แม้จะบานมานานมากแล้วแต่ก็ยังไม่รู้โรย
ประกอบกับวลีติดปากที่ พลเอกประวิทย์มักจะตอบสื่อทุกครั้งว่า
ไม่รู้ไม่รู้เออนั่นแหละนั่นแหละป้อมเลยก็เลยไม่รู้โรยนะคะ

อาจจะเพี้ยนมาจากไม่รู้เลย
เป็นไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เอ้าคนต่อไปค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมีบทบาทเยอะเหมือนกันนะ

น้ำยา น้ำยาซักผ้าขาว น้ำยาฟอกขาว
เป็นการยกคุณสมบัติเด่นของนายวิศนุที่เป็นคนเก่งมาก
สามารถหาทางออกปัญหาหนักอกของคนในรัฐบาล
โดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายได้อย่างเชี่ยวชาญ
แล้วก็ถูกวิจารณ์เรื่องความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
เปรียบได้กับผลิตภัณฑ์ซักฟอกขาวยี่ห้อดัง
ที่สามารถล้างคราบสกปรกให้ขาวสะอาดหมดจดได้
แต่เนื้อผ้าอาจจะเสียหายขาดความสวยงาม
คล้ายกับชื่อเสียงของรัฐบาลที่สึกกร่อนตามไปด้วยเออ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขฉายาของเขาคือ ทิน เนอร์วาง ถุงกาวลงก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีที่มาที่ไปคือคือชื่อของคุณอนุทินเนี่ยมันไปพ้องกับสารระเหยพ้องตรงไหนอ๋อทินอนุทิน เอามาแค่ทิน เป็นทินเนอร์ พ้องกับสารระเหยที่มีทั้งคืออะไร คะ อ้าวอ๋อ อ๋ อ คุณและโทษออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทถ้าสูดดมค่ะ
เข้าไปมากอาจทำลายระบบประสาทกระทบกระเทือนความรู้สึกนึกคิดคล้ายกับพฤติกรรมการใช้คำพูดที่ขาดความยั้งคิดส่งผลลบต่อตัวเองและรัฐบาล
โดยเฉพาะการให้สัมภาษณ์เรื่องโควิด สิบเก้า จำได้ไหมคะ
โควิดกระจอกไข้ธรรมดา
หรือจะเป็นการไล่นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับประเทศไปเลย
หรือจะเป็นการตอบโต้กับบุคลากรทางการแพทย์จนเป็นกระแสโต้กลับอย่างหนักหน่วงนะคะ เอ้า
คนต่อไปไหมคุณ คุณบ้างดีกว่า นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
ค่ะและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ
ฉายาเอาแดงเช้าสายบ่ายเคลม

คือเป็นการสะท้อนการทำงานที่บ่อยครั้งใช้คำว่าบ่อยครั้งนะคะ
อันนี้เขาเขียนมานะมักจะไม่ตรงต่อเวลาเข้าร่วมประชุมค่อนข้างสาย
ส่วนแง่เรื่องของการทำงานนิ่งเงียบ
เวลามีประเด็นที่มันส่งผลลบนะส่งลักษณะภาพลบ

แต่พอที่เป็นผลดีปุ๊บ เข้าทางประชาธิปัตย์ปั๊บ เคลมทันที
นี่คือที่มาของเช้าสายคือเข้าประชุมสายอย่างสม่ำเสมอ
ส่วนบ่ายถ้ามีอะไรที่ประเด็นเรียกคะแนนได้ปุ๊บ ถ้าข่าวดีเคลมก่อน

อันนี้คือ ดิฉันไม่แน่ใจนะคะ
คุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ยาค้างคลังไม่ได้ไปค้างเงินกองคลังอะไรแต่อย่างใดนะ

ไม่ใช่ค่ะเขาใช้คำว่าไปไม่ถึงดวงดาวก็เลยค้างอยู่นะคะ
โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ที่เปลี่ยนตัวว่าการไปถึงสองครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ท่านอยู่ดี
กลายเป็นคนนอกสายตาทั้งที่ทุ่มเททำงาน
แต่ตำแหน่งนี้ไม่ได้ก็เลยไปค้างอยู่

อยู่ยังไม่ได้เป็นคลังค้างอยู่
ได้เป็นรอมชคือรัฐมนตรีช่วยยังไม่ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีสักที
คุณศักดิ์สยามชิดชอบ นามสกุลนี้ ค่ะ

เป็นรัฐมนตรีค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ฉายาศักดิ์สบายสายเขียว

ไม่ใช่ค่ะรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เป็นผลงานนะคะแล้วก็อีกหลายโครงการเลย
แต่บังเอิญบางทีการทำงานไปขัดแย้งกับหลายหน่วยงาน
แต่ก็ยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากนายกรัฐมนตรี
ส่วนการทำงานในพักภูมิใจไทย
ไร้ความกังวลเพราะนามสกุลชิดชอบอยู่แล้วนะคะ

โอ้โห คนนี้นี่หลายคนรอเลยนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ไม่ใช่พังพรที่เป็นสัตว์ไว้สู้กับงูเห่า

Porn P O R N porn นี่แปลว่าแบบหนังโป๊อะไรแบบนี้
แล้วแน่นอนคือไปพังเขา
ไปพังเว็บพรทั้งหมดเลย
สะท้อนการทำงานเขาบอกว่าแต่เป็นการสะท้อนการทำงานที่ล้มเหลวในฐานะรัฐมนตรี
ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับงานด้านโซเชียลมีเดีย

ศูนย์เนี่ยนะล่าสุดเป็นดราม่าหลังสั่งปิด
การเข้าถึงเว็บไซต์ปลุกใจเสือป่าพรหับ
ก็เกิดกระแสต่อต้านลุกลามบานปลายติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์กันมา
ว่าต้อง save save Pornhub กันใหญ่นะคะ
คนต่อไปนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เขาบอกว่าภาพลักษณ์แก่นำกปปสเนี่ยมันยังคงเป็นภาพจำที่ไม่อาจลบเลือนได้
เช่นเดียวกับนกหวีดที่ถูกยกมาใช้เป็นสัญลักษณ์เปรียบเปลยก็คือหวีดนี่แหละ
มีแต่ข่าวกระแสต่อต้านรายวันที่หนักสุดคือถูกกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเขาถึงขั้นลาเรียน
เพื่อไปประท้วงขับไล่ต้องไปนั่งคุยกันแบบนี้ที่กระทรวงเลย
ก็เลยได้ฉายาว่าหวีดดับนะคะ
ฉายาว่าแชมป์ไตรกีฬา
แน่นอนก็ไม่ได้ไปแข่งไตรกีฬาจริงแต่เขาบอกว่า
สะท้อนภาพลักษณ์ครบถ้วนชัดเจนทั้งในตำแหน่งรัฐมนตรี
และเหรัญยิกภักดิ์พลังประชารัฐ
วิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่
แม้จะถูกกล่าวหาว่าลืมบุญคุณผู้ชักนำเข้าสู่การเมือง
ก็ไม่สนใจเสียงวิจารณ์เดินหน้าจนสามารถคว้าตำแหน่งที่ต้องการได้สำเร็จ

ชม มีความพยายาม

และวาถะแห่งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็คือ

ไม่ออกแล้วผมทำผิดอะไรเหรอ
ค่ะ เป็นคำกล่าวของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชน
พร้อมกับบรรดาคณะรัฐมนตรีที่ยืนเรียงหน้า
ประกาศความเหนียวแน่นในวันที่ สิบหก ตุลาคมปี
ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล
หลังกลุ่มผู้ชุมนุมยื่นข้อเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
คือถ้าจำกันได้ช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็จะเป็นช่วงชุลมุนกันหน่อย
ผู้ชุมนุมออกมามีการใช้รถน้ำฉีด
แล้วก็มีการออกมาเป็นกระแสเยอะแยะ

สุดท้ายยื่นข้อเสนอไปนายกต้องออก
นายกตอบ ไม่ ออกไม่ ออก

ค่ะ ได้ตำแหน่งนี้ไป
ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอได้นะคะ

ลองได้นะ บอกเหตุผลสั้นๆให้ด้วยนะคะเรา จะได้เข้าใจกันนะคะเปิดกว้างเปิดกว้าง ใช่ค่ะ